เรื่องนี้เลยคือชาวบ้านเขาบอกว่ามันหลอกให้ดีใจเล่น
คือเอาป้ายมาติดว่าจะซ่อมถนนให้ตั้งแต่ต้นปีนะ

แล้วคุณผู้ชมลองนึกภาพดูถนนที่มันไม่มีท่อระบายน้ำ
มันจะเป็นยังไงฝนตกลงมาน้ำมันก็ท่วมสิคะ
เป็นแบบนี้มาสามสิบกว่าปีแล้ว
เอาจะเป็นที่ไหนติดตามกันในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ
โอ้โห นี่ถนนจริงๆใช่ไหมคะ
ทำไมน้ำมาอยู่บนถนนแบบนี้
มีน่าล่ะชาวบ้านแถวนี้เขาเดือดร้อน
ถึงขั้นร้องให้ไทยรัฐช่วยด้วย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ซอยกรุงเทพกรีฑาแปดแยกสามเขตบางกะปิ
จุดนี้แวดล้อมไปด้วยถนนใหญ่อย่างมอเตอร์เวย์
ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ รวมถึงหมู่บ้านสวยๆที่สร้างใหม่เยอะแยะ
แต่ไงถนนเส้นนี้เหมือนตกสำรวจท่อระบายน้ำก็ไม่มี
ผลเป็นอย่างภาพที่เห็น สามสิบ ปีมาแล้ว ที่ฝนตกทีไรน้ำท่วมทุกที
นี่ขณะช่วงนี้ฝนยังไม่ตกหนักยังท่วมถึงครึ่งแข้ง
ชาวบ้านเดือดร้อนเรื่องการสัญจรหนักมาก
เดือดร้อนมาน่าจะเป็น เกือบตั้งแต่ปีหมู่บ้านนี้มาก็เดือดร้อนมาตลอดนะครับ
หมู่บ้านนี้สามสิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีแล้วครับวันละหลายหลายเที่ยวเพราะ
มีซอยเดียวซอยสาม แยกกรุงเทพวิทาแปดแยกสามซอยเดียว
คือตอนนี้คือต้องการมากคือถ้าเมื่อหมดหน้าฝนแล้วเนี่ยให้ทำถนนด่วนเลย
แค่นั้นแหละแต่ตอนนี้ขอกระสอบทรายมากันน้ำก่อน

ประธานชุมชนหมู่บ้านอยู่สบายบอกว่า
ตอนนี้ชาวบ้านต้องช่วยเหลือตัวเอง
ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านถึงขั้นบริจาคเครื่องสูบน้ำ
ให้ใช้บรรเทาความเดือดร้อนไปก่อน

น้ำจะขังแบบนี้หลังจากฝนตกสองสัปดาห์
แต่ถ้าสูบน้ำออกไปจะเหลือสามวัน

คุณประจักษ์บอกว่าก็ผลักดันเต็มที่
เมื่อต้นปีเห็นทางการเอาป้ายเรื่องเตรียมซ่อมแซมถนนมาปัก
ดีใจแต่แล้วก็เงียบหายตามเคย
คือตั้งแต่โครงการเนี่ยฮะ
ปีสองห้าสองเจ็ดทำโครงการนี้มาเลย

แล้วก็ ล่าสุดที่ผมขอกับทางกรทมไปครับ

ซึ่งตอนแรกก็เหมือนจะได้งบมานะครับ
คือที่เข้ามามีป้ายปักประกาศอยู่

คือป้ายเนี่ยมันป้ายเพื่อที่จะก่อสร้าง
ถูกต้องครับในรายละเอียดที่ระบุไว้เนี่ย
เดือนนี้ครับไอ้ปีนี้ตั้งแต่เดือนมีนา

พอสอบถามไปก็เงียบ

และช่วยเหลือตัวเองแบบนี้จริงเหรอคะ
เสี่ยงอันตรายจากอุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์รถยนต์เสี่ยงพัง
และอาจเกิดโรคที่มากับน้ำได้
หน่วยงานไหนรับผิดชอบโดยตรง

นะครับร้องดังไปแล้วถึงหน่วยงานต่างนะฮะ